คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดนะถูกหลานเขยครับ
ปักเขตที่ดินล้ำแดนกันนะครับ
การยิงกันเกิดขึ้นครับมีคนบาดเจ็บสาหัสก็ไปตรวจสอบที่
เกิดเหตุคนเจ็บอายุแปดสิบเจ็ดครับชื่อว่าคุณสุดท้ายกาบคุณทศเป็น
เจ้าของบ้านนะฮะถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวครับหลังจากนั้นนำ
ส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
มือปืนอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานเขย
ครับชื่อว่านายศรีชนนอายุเจ็ดสิบสี่ปีบ้านอยู่ติดกับบ้านของผู้ตาย
เลยครับหลังเกิดเหตุก็รอมอบตัวมีปืนอยู่ด้วยนะตอนนั้นนะครับ
ปืนลูกซองยาวรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงจริงครับตำรวจก็
ควบคุมตัวไปสอบสวน สาเหตุเพราะว่าผู้ตายกับทางมือปืนครับ
ทะเลาะวิวาดกันเรื่องแนวเขตที่ดินของบ้านติดกันมานานหลายปี
แล้วครับตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาปักเขตที่
ดินล้ำเข้ามาในเขตบ้านของตัวเองครับแต่ผู้ตายก็อ้างว่า
เขตมันถูกต้องแล้วที่ผ่านมาก็เลยแก้ปัญหาเอาแบบนี้
เจ้าหน้าที่รังวัดสำนักงานที่ดินด่านขุนทศนครราชศรีมามา
รังวัดแนวเขตแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังคงค้างคาใจครับก็
มีปากเสียงกันมาตลอดไปแจ้งความมาแล้วด้วยแต่คราวนี้
หนักสุดฮะยิงกันจนตายเลยครับ ค่ะ กูจะเอามึงก่อน เมื่อคืนนี่แกบ่นว่าแบบนั้น นั่งกินข้าว ค่ะ
กูจะเอามึงก่อนเป็นเป็นอย่างจึงเอาบ่ว่าว่าอย่างฉันถ้าเชยว่าคนขึ้นอยู่แล้ว ปากขึ้นอยู่แล้ว ที่นี่ มึงอะเป็นคนไปเรียกคนมาช่วยกูข้าตันก็มึงตายแต่วานนี่จ้ะที่นี่ฉันก็ระวังอยู่ฉันก็นอนอยู่ในบ้านลูกสาวฉันไปหานาย
เรียงนี่ละ จ้ะว่าทันได้ไป อืม ทีนี้ ก็เลยยิง ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยครับเป็นญาติกันนะ แล้วก็อายุคนก่อเหตุ
กว่าแล้วคนเสียชีวิตแปดสิบกว่าด้วยนะครับ